มาดูความคืบหน้าคดีกลับรถกันหน่อยนะคะ
พระน็อตบอกว่าตอนนี้ไม่ได้คิดหนีไปไหนค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้รับหมายจับอย่างเป็นทางการจากตำรวจ
หลังจากนี้ไปต้องการที่จะศึกษาพระธรรมวินัยต่อไปเรื่อย
ยังไม่มีกำหนดลาศิขาบทในช่วงนี้ด้วยค่ะ
พระน็อตอัครนัทอริยฤทธิวิกุลหรือว่าพระเข็มธรรมโม
นักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังที่โด่งดังในคดีกลับรถ
ตอนนี้ก็ยังคงบวชอยู่ที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพ
ภายในศูนย์วิปัสนาสากลขณะที่ปฏิบัติธรรมด้วย
โดยพระน็อตบอกกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆว่าประเด็นที่ถูกออกหมายจับนั้น
ตอนนี้ยังไม่ได้รับแจ้งยังคงปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไร่เชิญ
ตะวันอย่างสงบเพราะได้อ่านหนังสือธรรมะทั้งวัน
ตั้งแต่บวชเป็นพระได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้คู่กรณีทุกวัน
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดลาศิกขาบทอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าต้องการช่วยงานพระอาจารย์ววชิระเมธีไปเรื่อย
หากตำรวจจะไปจับก็ไม่คิดที่จะหนีไปไหน

ตอนนี้ขออยู่อย่างสงบเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยไปเรื่อยจะดีกว่าค่ะ